คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้กุฏิพระนะคะที่จังหวัดลบบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วในกุฏินั้นเนี่ยมันเป็นลูกกรงทั้งหมดเลย
มีพระซึ่งชราภาพแล้วอยู่ในกุฏิด้วย
ซึ่งพระท่านเป็นอัลไซเมอร์มีอาการหลงลืม
ลูกชายเนี่ยก็เหมือนกับให้อยู่ในกุฏิแต่พอมาเกิดเพลิงไหม้เหมือนกับจะฆ่าพ่อนะคะ
คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเป็นเหตุการณ์ระทึก เกือบจะฆ่าพ่อโดยไม่ได้ตั้งใจ
นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจสภโคกสำโรงที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้ที่กุฏิของพระน้อยล้อสกุลทองอายุเจ็ดสิบเก้าปี
จุดที่เกิดเหตุนี้อยู่ในวัดหนองพิมานนะคะ ซึ่งพระน้อยเนี่ยท่านก็อาพาธด้วยโรคอัลไซเมอร์ กล้ามเนื้ออ่อนแรง
โชคดีค่ะที่ทั้งพระสงฆ์เองแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็สามารถช่วยพระน้อยเอาไว้ได้ทันเวลา
แต่ว่าพระน้อยเองเนี่ยนะคะก็ได้รับบาดเจ็บถูกไฟลวกเป็นแผลสำลักควันไฟ
ซึ่งมีคุณหมอที่เป็นคุณหมอเวรโรงพยาบาลโคกสำโรงอะค่ะ
ดูอาการแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อไปรักษาในห้องปลอดเชื้อ
นอกจากนี้รถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลโคกสำโรงแล้วก็สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์
ก็ประสานมาแล้วก็รีบช่วยเหลือโดยการดับไฟนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เห็นประตูนี้ค่ะที่ด้านหน้ากุฏิของพระน้อย
พังเป็นช่องแบบนี้แล้วทรัพย์สินข้างในคุณผู้ชมดูสิคะ
มันไม่เหลืออะไรเลยอะทีวงทีวีไหม้เป็นคราบเขม่าวดำหมดเลยนะคะ
ซึ่งมีพระลูกวัดก็คือพระทวีสิริปัญโยอายุห้าสิบสี่ปี
ก็เข้าไปช่วยเหลือพระน้อยค่ะโดยพระลูกวัดก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
พระสงฆ์ที่อยู่กุฏิใกล้กันกับกุฏิของพระน้อยเนี่ยก็ตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้ที่ห้องพระน้อย ทีนี้ก็เลยรีบวิ่งมา
แล้วก็ต้องใช้ขอนไม้พังประตูเข้าไป
เพราะว่าห้องกุฏิของพระน้อยล็อกจากข้างใน
ทีนี้พอได้ยินเสียงเรียก ก็ พยายามที่จะ มองหาค่ะว่าเอ๊ะ
พระน้อยอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นคนเพราะว่าเปลวไฟเนี่ย
มันลุกไหม้อย่างรุนแรงคือควันตลบอบอวนไปหมดเลย
หลังจากนั้นก็จะต้องใช้น้ำราดตัวเองเป็นการดับความร้อนก่อน
แล้วก็สาดเข้าไปในห้องเพื่อช่วยเหลือทีนี้พอสาดน้ำเข้าไปเนี่ย
เห็นพระน้อยตะเกียกตะกายพยายามอะค่ะที่จะปีนหนีไฟ
ก็ขึ้นไปบนชั้นสองของกุฏิทีนี้ตอนที่เข้าไปด้านในกุฏิแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยรีบอุ้มตัวพระน้อยออกมามาปฐมพยาบาล
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงพระลูกวัดที่เข้าช่วยเหลือหน่อยค่ะ
แล้วตอนนั้นแล้วตอนนั้นหลวงตาแกอยู่ตรงไหนนอน
อยู่บนที่นอนใช่ไหม อยู่ข้างในแต่ไม่รู้ว่านอนได้ยินแต่เสียงช่วยด้วยช่วยด้วยที่ไหนก็กระทูเข้าไป

เอากระแป้งน้ำไปห้องน้ำมาสาดทีนึง
หรือหมอร้องก็เลยเห็นเสียงมันอยู่ทางนี้ เมื่อออกมาแล้ว
พอดับไฟโทรมแล้วก็เลยถามตัวแกเอง
ตรงที่อยู่ข้างในบอกว่า หลวงตาทำไมไฟถึงไหม้
ตาบอกติดเทียนนะไว้ติดเทียนบอกไหว้พระ

เขาจะเป็นสีจะหลงหลงลืมลืมๆ

ตอนขาดีหมอไปทั่ว
ต้องไปตามหาสองวันสามวันกันจะเจอ
ตอนที่ยังเดินได้ดีอยู่ก่อนที่จะขาเสียที่เดินไม่ได้
เดินไม่ค่อยได้ เอาไฟ
คือลูกชายจะนำอาหารมาให้พ่อได้ฉันตลอดนะคะ
แล้วก็จะต้องล็อกประตูไว้เพราะว่าพระน้อยก็มีอาการหลงลืม
แต่ก็คาดว่าพระน้อยน่าจะจุดทูบจุดเทียนไหว้พระแล้วก็เผลอหลับไป
ทีนี้พอพัดลมที่เปิดเอาไว้มันอาจจะพัดไปติด
ทำให้ไฟไปติดจีวอนหลังจากนั้นก็ไหม้ลามไปทั่วห้อง
ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์นายอมรินทร์บำรุงวุฒิเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าพระทวีที่เห็นเหตุการณ์และเข้าไปช่วยเหลือ
เป็นคนแรกเนี่ยถือว่าพระทวีมีสติที่ตัดกระแสไฟฟ้าห้องที่เกิดเหตุก่อน
แล้วก็พังประตูเข้าไปช่วยเหลือมาได้
เพราะว่าห้องที่พระน้อยอยู่เนี่ยนะคะติดลูกกรงเหล็กดัดเอาไว้ทุกบานหน้าต่างเลยในกุฏิหลังนี้
ส่วนอาการของพระน้อยตอนนี้ค่ะก็ปลอดภัยแล้ว
คุณหมอได้ทำการรักษาบาดแผลที่ผู้พองเพราะว่าเกรงว่าจะติดเชื้อ
รวมถึงพระน้อยเนี่ยสำลักควันอยู่นานนะคะ
ทีนี้คุณหมอบอกว่าจะต้องรอดูอาการอีกสักพักหนึ่ง
ส่วนการประเมินมูลค่าความเสียหายครั้งนี้เนี่ยเบื้องต้นนะคะ
ประเมินมูลค่าความเสียหายเอาไว้ ห้าหมื่น บาทค่ะ